ต่อไปนะคะที่มีชาวบ้านที่จังหวัดสงขลา
เขาขึ้นไปที่เป็นเนินเขา

คอแล้วก็นาฬิกาล่า

ขาดใจเลยค่ะ
นี่คือนาง

ได้ทันทีเลยค่ะร้องไห้

พยาบาลเบื้องต้นน่ะนะคะครับโดยจาก

พ่อแท้ของคนตายนั่นแหละค่ะเพราะว่านายอรุณคือคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตาย
ก่อนที่สามีเธอเนี่ยจะหายตัวไป
พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ตรวจสอบภายในห้องเช่าของนายชันชัยผู้ตายเลยนะคะ
แล้วก็ได้มีการนำตัวนางสาวกุ้งไปที่บ้านด้วยเพื่อชี้เสื้อผ้าที่นายอรุณใส่ออกไป
พร้อมกับนายชาญชัยก่อนหายตัวแล้วก็มาพบเป็นศพ
นายอรุณเนี่ยสวมเสื้อเชิดสีครีมกางเกงวอร์มขายาวสีดำ
แล้วก็รองเท้าบูธสีขาวค่ะ นางสาวกุ้งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
ย้อนกลับไปสามสิบเมษายนนะคะ นายอรุณพ่อสามีกับนายชาญชัยสามีของเธอเนี่ย
ไปกรีดยางด้วยกันกลางดึกปรากฏว่าเช้าวันนั้นมีนายอรุณกลับมาคนเดียว
เธอก็ถามว่าอ้าวชาญชัยไปไหนล่ะสามีเธอไปไหน
พ่อบอกว่าทะเลาะกันมันหนีไปแล้ว
เธอเองก็แอบเอกใจนะคือถามว่าพ่อลูกทะเลาะกันเนี่ยก็ทะเลาะกันบ่อยอยู่ครับ
ไอ้การหนีไปก็เคยทำเคยเกิดขึ้นแต่นายชาญชัยเนี่ยจะหนีไปตอนกลางวัน
ไม่เคยหนีไปตอนกลางคืนสักครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้นักข่าวเราก็ถามว่า
ทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอพ่อลูกคู่นี้ เธอก็สารภาพตรงๆเลยนะคะว่า ครับ
ทะเลาะกันเพราะว่าพ่อเนี่ยอยากได้เธอไปเป็นภรรยาอีกคนนึง
ตัวเธอเองก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพ่อสามีด้วย
แต่เธอบอกเธอพยายามหยุดแล้วเธอไม่อยากไปต่อแต่พ่อไม่ยอมค่ะ
จะเอาเธอเป็นภรรยาให้ได้ก่อนหน้านี้แม่เลี้ยงของสามีก็มาบอกเธอ
แบบนี้แหละว่า พ่อเนี่ยจะฆ่าสามีเธอให้ตายเพราะอยากได้เธอไปเป็นเมีย
เธอก็ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริง
ซึ่งนิสัยของพ่อสามีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
สาเหตุที่ทะเลาะกับสามีบ่อยนอกจากเรื่องของเธอแล้วเนี่ย
ก็เพราะว่าสามีเธอเองก็ชอบระรานคนอื่นมีนิสัยเกเรเหมือนกัน
สัมพันธ์กับเขาแต่ว่าหนูบอกว่าหนูตัดกาดเตรียมนี้หนูพอเตรียมนี้เขาไม่พอ
มันถึงนี้มาว่าจริงเหรอหนูก็บอกว่าใช่ค่ะ แค่นั้น น่าสงสัยจะเอาหนูเนี่ยค่ะเรื่องแบบนี้แหละค่ะ
เขาก็บอกว่าห้องเช่านี้เขาอยู่กันหกคนมีพ่อก็คือนายอรุณมีแม่เลี้ยงของผู้ตายมี
วัยหนึ่งขวบแล้วก็น้องชายของผู้ตายอีกหนึ่งคนด้วย ทั้งครอบครัวมีอาชีพกรีดยางนะคะอืม
แต่อยู่นายอรุณเนี่ยก็พาครอบครัวนี้กลับไปอยู่ที่พัทธลุงเมื่อสัปดาห์ก่อน
ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมอยู่อยู่ถึงกลับไปแต่นายอรุณเนี่ยโทรมาหาเขาบอกว่า
ช่วยดูแลนกสามตัวให้หน่อยนะมีนกเขานกกวักแล้วก็นกเป็ดน้ำเขาเลี้ยงเอาไว้
ฝากดูแลมันทีแต่ไม่ยอมบอกสาเหตุว่าทำไมถึงย้ายกลับไปที่พัทธลุง
แล้วก็ไม่บอกด้วยนะคะว่าจะย้ายกลับมาอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่า ส่วนตัวไม่เคยได้ยินพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะกันเลย
แต่ประเด็นปัญหาที่ว่านายอรุณอยากได้ลูกสะพ้ายมาเป็นเมียเนี่ยนายจำนงก็บอกว่าตอบยากเหมือนกันนะ
เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยนายอรุณก็ไม่ได้แสดงอาการว่าอยากได้ลูกสะพ้ายขนาดนั้นหรอก
นายจำนงบอกว่าก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ เรามีโอกาสได้คุยกับแม่ของนายชาญชัยด้วยนะคะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยเชิญตัวมาให้ปากคำเธอก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังทั้งน้ำตาเลยว่า
เป็นแม่แท้ของนายชาญชัยผู้ตาย
ทางกับนายอรุณมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ

แล้วก็ขาดการติดต่อไปเป็นเดือนเลย
มารู้ว่าลูกถูกฆ่ายัดกระสอบฝังดินนี่แหละค่ะ

คนเป็นพ่อเนี่ยทำแบบนี้กับลูกแท้ได้ยังไง
มาไม่เคยแต่ประชาชนไม่รักกันนะที่ผมเล่งเล่นนี่คือว่าก็รักไปเลย
และล่าสุดครับช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ

ชุดสืบสวนสามารถติดตามตัวนายอรุณ

แล้วก็คุมตัวมาที่สพนาม่อม

ทีแรกปฏิเสธนะครับบอกว่าไม่รู้เห็นเรื่องการตายของลูกชายแต่หลังจากตำรวจ
นำตัวเข้าห้องสอบสวนเค้นสอบอย่างละเอียด
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพนะครับ
บอกว่าฆ่าลูกชายแท้ของตัวเองจริงนะฮะ
พอฆ่าลูกแล้วก็เอาศพเนี่ย
ใส่กระสอบแล้วฝังดินเอาไว้
นี่นะครับตำรวจคุมตัวนายอรุณไปชี้จุดเกิดเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบนเขา
ที่พบศพด้วยนะครับซึ่งเป็นป่าสวนยางที่ฆ่าลูกตัวเอง
แล้วก็ฝังดินเอาไว้ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลนาม่อม
จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านเช่าที่หมู่แปด
บ้านปลักลำเพ็งตะบลนาม่อมประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
ครอบครัวผู้ตายเนี่ยเขาอาศัยกันอยู่ที่บ้านเช่าตรงนี้
คนด้วยกันนะครับในการชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายอรุณบอกว่าคืนวันเกิดเหตุคือสามสิบเมษายนที่ผ่านมา
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปกรีดยางกับลูกชายตอนสี่ทุ่ม
แล้วกรีดยางเสร็จตอนเที่ยงคืนหลังจากนั้น
ได้เดินลงมาก่อนลูกชายแต่ขณะเดินไปขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
นายอรุณอ้างว่าหันไปเห็นนายชาญชัยลูกชายกำลังชักมีดออกมาจะแทงเขา
ก็เลยแย่งมีด แล้วก็เอามาแทงลูกชายจนเสียชีวิต
แต่อันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะ เพราะว่าอยู่กันสองคนอะ ค่ะ
ไม่มีใครรู้เห็นอะผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
อ้างว่าลูกชายจะแทงเขาก่อนเขาก็ไปแย่งมีดมาแล้วก็แทงใส่ไปลูกชายเสียชีวิต
นายอรุณบอกว่าพอแทงลูกชายเสียชีวิตแล้วกลับลงมาที่บ้านเช่า
ก็เหมือนกับที่ว่าลูกสะพ้ายเขาถามหาว่าสามีเขาไปไหน
หลังจากนั้นตอนค่ำซึ่งได้เวลากรีดยางในวันต่อมาเนี่ย
ก็กลับไปที่เดิมซึ่งศพลูกชายยังอยู่ตรงนั้น
แล้วก็กลับไปจัดการศพด้วยการเอาจอบไปขุดดิน
แล้วก็ห่อศพลูกชายยัดใส่กระสอบแล้วฝังดินเอาไว้
ขณะทำแผนชี้จุดนะครับนายอรุณได้จุดทูบหนึ่งดอก
ในการขอขมาขอโทษลูกชายนะสีหน้านี่ก็ ลักษณะเศร้าเลยนะครับ
แล้วก็บอกขอโทษลูกขอให้ลูกไปดี
แต่ก็อ้างนะครับบอกว่าพ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าพ่อไม่ฆ่าลูกวันนั้นลูกก็คงจะฆ่าพ่อ
ไป ไปกรีดน้ำยางต่อ แล้วก็เอารถกลับแล้วมีดเอามีดคว่างแต่ตอนกลางคืนแล้วใช่ไหม ครับ
ทำแผนในจุดที่พบศพแล้วก็จุดที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจได้คุมตัวนายอรุณไปชี้จุดที่ห้องเช่าด้วยนะครับ
จุดนี้ที่บอกว่ากลับลงมาก่อนก่อนจะย้อนขึ้นไปตอนค่ำแล้วไปจัดการเรื่องศพนะฮะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาดูกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
เขาก็บอกว่าสะเทือนใจกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คดีแบบลักษณะพ่อฆ่าลูกอะไรแบบนี้นะครับ
ทางตำรวจบอกว่าคนร้ายรับสารภาพนะครับว่าฆ่าลูกตัวเองจริง
แต่บอกว่าเป็นการป้องกันตัวนะไม่ได้ไตรรองเอาไว้ก่อน

ซึ่งตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะครับสอบปากคำเพิ่มเติมต่อนะครับว่า
จะเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องซ่อนเร้นอำพลางศพด้วย
ส่วนมูลเหตุเนี่ยจะมาจากอะไรปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเองกับลูกชาย
ลูกสะพ้ายจะจริงไม่จริงอย่างไรตำรวจก็ต้องขยายผลต่อเหมือนกันนะครับ